ไปดูเรื่องราวของการทำอาชีพกันต่อดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะ
ดอกดาวเรืองกำลังเป็นที่นิยมและเชื่อไหมคะว่าเกษตรกรที่เขาปลูกดอกดาวเรืองเนี่ย
ขายดิบขายดีวันหนึ่งเนี่ยได้รายได้เป็นพันเลยค่ะ
ไปดูดีกว่าเขามีเคล็ดลับยังไง นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะไม่เพียงแค่ขายเครื่องเส้นไหว้ได้ดีเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าดอกดาวเรือง ก็ยังส่งผลดีอีกด้วยนะคะเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยนะคะ
เขานิยมปลูกดอกดาวเรืองขายให้กับประชาชนทั้งชาวไทยเชื้อสายจีน
ชาวไทยเชื้อสายเวียดนามนะคะตอนนี้เขาก็มาหาซื้อดอกดาวเรืองกันเยอะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นดอกนะซื้อกันไปเป็นกระถางแบบนี้เลย
ยกกันไปหมดอย่างนี้เอาไปตั้งหน้าร้านเอาไปตั้งหน้าบ้าน
เอาไปตกแต่งร้านค้าก็ว่ากันไปหรือเป็นร้านอาหารก็แล้วแต่
เพราะเชื่อว่าดอกดาวเรืองนี่คือดอกไม้มงคลเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง
ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยดอกดาวเรืองขายดิบขายดีเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก
เราก็เลยไปพูดคุยกับนายขาวไพโรธบรการเป็นเกษตรกรปลูกดาวเรืองนะคะ
คุณลุงคนนี้แหละบอกว่าเมื่อก่อนนะไม่ได้ขายดาวเรืองมาตั้งแต่แรกหรอกนะ
เมื่อก่อนเนี่ยปลูกผักขายปลูกมาห้าปีค่ะ
แต่ว่าอย่างว่าค่ะคุณผู้ชมมันก็อาจจะขายได้ไม่ดีนะมากนัก
ก็เลยหันมาปลูกดอกดาวเรืองดูเพราะเห็นว่าดอกดาวเรืองกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด
ก็ค่อยทดลองปลูกมาเรื่อยนะคะปรากฏว่าโอ้โหความต้องการเนี่ยมีสูงขึ้นเรื่อย
ละประมาณหนึ่งบาทสองบาทแล้วแต่ขนาดแต่ตอนนี้ขายเป็นกระถางเลย
ยกกันไปทั้งกระถางเพราะว่าบางคนก็อาจจะเอาไปต่อยอดปลูกเอง
ขยายพันธุ์หรือมันจะอยู่ได้นานกว่าถูกไหมคะคุณ
ก็ยกทั้งกระถางแบบนี้ค่ะ
ซึ่งกระถางหนึ่งก็ขายอยู่ประมาณ แปดสิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ทำให้คุณลุงขาวมีรายได้วันละ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว

ขายดีจริงค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ
ที่เกษตรกรชาวนครพนมเนี่ยนิยมกันในช่วงนี้
ขายดิบขายดีรับตรุษจีนกันไปเลยนะคะ
อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าดาวเรืองเนี่ย
เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่เกิดง่ายปลูกง่าย
ใช้เวลาปลูกแค่เจ็ดสิบวันเท่านั้นก็เติบโตให้ดอกแล้วนะคะ
เราสามารถเก็บไปขายได้เอาไปบูชาพระเอาไปทำพวงมาลัยได้หมดเลย
สารพัดประโยชน์จริงนะคะแล้วก็ปลูกง่าย
เป็นเรียกว่าทุกบ้านปลูกได้เลยเป็นดอกไม้พื้นฐานที่มีกัน

เป็นเรื่องของ หาเสียง
การหาทรงหาเสียงนะเห็นเมื่อวานเขาเพิ่งจะเริ่มเปิดรับสมัครกันวันแรกใช่ไหม
ดอกดาวเรืองนี่ก็เป็นดอกที่ขายดิบขายดี
น่าจะขายดีช่วงนี้ขายเป็นพวงเลยขายดีมาก
แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะแจกอังเปล่าช่วงนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้
ก็ทำให้ถูกกฎกติกานะว่ากันไป